มันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรอีกมากมายหลายเรื่อง หลายมิติ ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องสัญชาติไทย
เพราะว่าก็แน่นอนว่ามีข่าวว่ามีทีมหมูป่าเด็กสามคนกับโค้ชเอก

มธหนึ่งก็พูดเดี๋ยวจะให้ฟังแต่ว่าทำความเข้าใจกันอย่างนี้ก่อน
ผมว่าจะได้เรียนรู้ข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องสัญชาติไทยไปพร้อมกันด้วย ค่ะ
วันนี้นะมันจะมีคำถามผมเชื่อว่าทุกคนก็ยังตกลงยังไงกันแน่
ถ้าพ่อแม่เป็นคนต่างด้าวแล้วลูกที่เกิดในประเทศไทยเนี่ย
ถือว่าเป็นสัญชาติไทยไหม ค่ะ จะได้สัญชาติไทยไหม

คนเกิดที่เมืองไทยก็ต้องได้ประเทศไทยก็ต้องได้สัญชาติไทย
อีกคนอาจจะบอกไม่แน่ใจผมไปดูข้อกฎหมายมานะครับ
โดยข้อกฎหมายเนี่ยกฎหมายของไทยเกี่ยวกับเรื่องพระราชบัญญัติสัญชาตินะครับ
บอกว่าผู้ที่เกิดโดยบิดาหรือมารดาเป็นผู้มีสัญชาติไทยนะ
บิดาหรือมารดาเป็นผู้มีสัญชาติไทย
ไม่ว่าจะเกิดในหรือนอกราชอาณาจักร
อันนี้ถือว่าเป็นคนไทยได้สัญชาติไทย
แต่น้องทีมหมูป่าเนี่ยที่เป็นน้องที่ยังไม่ได้สัญชาติไทยนะครับ
จะเข้าข่ายนี้ฮะเป็นผู้เกิดในราชอาณาจักร
แต่บิดามารดาเป็นคนต่างด้าวและยังไม่ได้สัญชาติไทย
เพราะว่าน้องเขาคุณพ่อคุณแม่เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์
เพราะฉะนั้นแม้เขาเกิดในประเทศไทยแต่บีดามันดาเป็นคนต่างด้าว

เพราะฉะนั้นน้องจะได้สัญชาติไทยก็ต่อเมื่อ
ถ้าหลักเกณฑ์โดยคุณพ่อและคุณแม่นะฮะ
ก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ได้สัญชาติไทยเมื่อไหร่นั่นแหละ

เพราะฉะนั้นนี่จะตอบคำถามของทุกคนได้ว่า
เอ๊ะทำไมก็เด็กเกิดในเมืองไทยในประเทศไทยทำไมไม่ได้สัญชาติไทย
เพราะพ่อกับแม่เขาเป็นต่างด้าวไม่ได้สัญชาติไทยนะครับ
วันนี้สิ่งที่มีการพูดถึงกันอยู่ณขณะนี้ว่า
จะได้ไม่ได้จะดูเรื่องดูราวช่วยเหลืออะไรยังไงกันได้บ้าง
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็คือเด็กแล้วก็โค้ชเอกนะครับที่ยังเป็นบุคคลไร้สัญชาติ
บอกว่าเรื่องนี้ต้องพิจารณาตามกฎหมาย
เรื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้มีอำนาจที่จะให้สัญชาติไทยกับใครก็ได้
ถ้าจะให้ต้องมีหลักฐานและสามารถพิสูจน์ได้ตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดเอาไว้
หากถูกต้องครบถ้วนก็สามารถให้ได้แต่หากไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วน
คนที่ให้เนี่ยมันจะมีความผิดแล้วข้อกฎหมายเนี่ยเป็นความผิดร้ายแรงด้วย
ถือว่าเป็นความผิดประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงเพราะฉะนั้นการที่จะพิจารณาให้
เขาถึงต้องทำกันอย่างรอบครอบต้องใช้เวลาในการดำเนินการนะครับ
มันเคยมีตัวอย่างในอดีตมาแล้วนะฮะสำหรับคนที่ให้สัญชาติโดยผิดกฎหมาย
ซึ่งถือว่าคนที่ให้เนี่ยประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง
การที่จะให้สัญชาติใครเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ ผู้มีอำนาจ
ไม่ว่าท่านในอำเภอท่านผู้ว่าหรือท่านปลัดหรือรัฐมนตรีมหาดไทย
อยากจะให้ใครก็ไม่ได้มันจะมี ว่าให้คนกลุ่มไหนที่ให้ได้
ถ้าบอกว่าให้คนกลุ่มนี้ให้ได้ก็ต้องพิสูจน์ได้ว่าคนคนคนนี้อยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็ให้
ถ้าให้ผิดจากนั้นเนี่ยมีประวัติแล้วนะครับว่าผู้ที่ทำเนี่ยก็จะโดน ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงนะถ้าให้ผิดไป
ไม่ว่าผิดโดย ผิดกลุ่มคือไม่ใช่กลุ่มนี้แล้วไปให้
หรือว่าผิดโดยใช้กฎหมายผิด ผิดกฎหมายก็ไม่ได้มีความผิด
เพราะฉะนั้นความล่าช้าในส่วนนี้เนี่ยถ้าเขาบอกให้กลุ่มคนพลัดถิ่น คนคนนี้มาแต่ไม่ยังพิสูจน์ไม่ได้เลยว่าเป็นเป็นมีญาติโยมอยู่ที่นี่เก่า
ส่วนการให้สัญชาติไทยกับกลุ่มต่างนะครับที่เป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้เป็นสัญชาติไทยแล้วมาอยู่ในเมืองไทยนะครับ
ครั้งล่าสุดก็เคยเกิดขึ้นในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ แล้วก็นับตั้งแต่ปี สองห้าห้าเจ็ด ทางกระทรวงมหาดไทยพิจารณาให้ไปแล้วกว่า สองหมื่น คนนะครับ
บางกรณีแม้ว่าพ่อกับแม่จะเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องแต่ถ้าอาศัยอยู่ในเมืองไทยเกินสิบห้าปีมีหลักฐานพิสูจน์การเกิดในประเทศไทยอย่างชัดเจนตรงนี้ก็เข้าข่ายให้ได้ ค่ะ
แต่ก็ต้องไปดูด้วยว่าน้องเขาเข้าหลักเกณฑ์ตรงไหนอะไรยังไงไหม